เล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณป๊อกปองกูล
นักร้องที่หุ่นน่ารักคนนี้และนี่คือต้นต่อของความสงสัย
คือภาพเหตุการณ์งานแต่งงานของคุณป๊อปปองกูล
จัดขึ้นที่วังยาวรีสอร์ทในจังหวัดนครนายกแต่งงานกับคุณปลา
คุณปลาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตเขาแต่งงานกันเมื่อวานนี้
ก็คือวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ประเพณีเนี่ยก็เป็นไปตามประเพณีทุกอย่างนะ
คือไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงไปเลย

มีแค่แบบญาติกับคนสนิทในครอบครัว
ต้องสนิทมากถึงจะได้รับเชิญให้ไปงานนี้
แต่ว่าเขาบอกว่างานแต่งเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ก็คือคือก่อนหน้านี้ถ้าดาราจะแต่งงานเราจะต้องรู้ก่อน

เดี๋ยวจะแต่งงานวันนั้นวันนี้อะไรก็ว่าไป
ข่าวบันเทิงเราต้องไปขุดคุยว่าแต่งเมื่อไหร่ยังไง
แต่อันนี้คือปุ๊บแต่งเลย
คนนี้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณโบ
คุณโบเนี่ยปรากฏภาพคู่กับคุณป๊อป

และ นี่ เดี๋ยวนะ เพิ่งผ่านมาสิบวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์และนี่คือภาพล่าสุด
คือการฉลองวันเกิดคุณโบยี่สิบสองกุมภาพันธ์

คือคนที่ออกสื่อที่เราเห็นกันเนี่ยคือคุณโบ

แล้วคนก็รับรู้ว่าเนี่ยแฟนคุณป๊อป
ใช่ค่ะเพราะว่ามีภาพอีกหนึ่งภาพปรากฏ
ก็คือช่วงของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเปิดร่วมกันเนี่ย
ก็ยืนอยู่ที่หน้าร้านด้วยกัน

จำอย่างชัดเจนว่าจำว่าคนนี้เป็นแฟนเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้คนที่เข้าไปดูพอเห็นงานแต่งงาน

เอ๊ะประมวลอยู่ว่ามันยังไงกันแน่

ใช่คิดวิเคราะห์แยกแยะกันว่าสรุปแล้ว
คนที่เราเคยเห็นนั่นใช่แฟนและคนที่แต่งงานใครคือแฟนกันแน่เนี่ยนะคะ

มีคนบางคนที่เป็นเพื่อนของคุณโบ

ขอโทษทุกคนจริงอย่าส่งมาถามอะไรโบตอนนี้เลย
โบคงตอบไม่ได้เพราะโบเองก็รู้พร้อมทุกคนเหมือนกัน
นี่ฮะประโยคที่บอกว่ารู้พร้อมทุกคนเหมือนกันนี่
คือมันจุกนะ

สิบสอง กุมภาพันธ์ อะ เพิ่งจะถึงวันเกิดเขา

ชี้แจงอะไรออกมานะเขาบอกว่าสาวปลาก็คือคนที่แต่งงานด้วยเนี่ย
คบกับหนุ่มป๊อปก็คือคุณป๊อปเนี่ยสิบสี่ปีคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
สิบสี่ปี แล้วคำถามคือแล้วคบซ้อนมากี่ปี สิบสี่ปี
นั่นสิเอามาดูข้อมูลของคุณโบดูบ้างนะคุณโบเนี่ยคบกับคุณป๊อปมาสิบปี

ซ้อนกันอยู่สิบปี โอ้โห เออก็แปลกเนอ
ราวทุกอย่างเนี่ยกระจ่างขึ้นนิดนึงเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงดึกเลยนะ
ดึกเลยก็คือคุณป๊อป ได้โพสต์ทั้งอินสตาแกรมและทวิตเตอร์

นอนอ่านในทวิตเตอร์อยู่ความจริงมันยังไงคือเราก็อยากเผือกไง

ตีสองเนี่ยนะคะคุณป๊อปโพสต์แบบนี้
โบคือผู้หญิงที่ผมคบมาตลอดหลายปีและเรียกได้ว่าเป็นแฟน
คุณโบคือคนที่ครบสิบปีนะคนนี้เนี่ยนะ

เรียกได้ว่าเป็นแฟนแต่ผมทำการคบซ้อนกับผู้หญิงอีกคน
น่าจะหมายถึงคุณปลาที่แต่งงานกันไป

ใช่ผมสร้างปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาและปกปิดมันไว้
ผมจึงได้คุยกับโบเพื่อยุติปัญหาที่ผมสร้าง
โดยพูดคุยทำความเข้าใจกันและถอยความสัมพันธ์กลับไป
โบแนะนำให้เราโพสต์อธิบายสถานการณ์เหล่านี้
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องอธิบายกับคนอื่นอีก
ก็ตรงกับที่คุณโบได้โพสต์ก่อนหน้านี้ว่าอย่าถามอะไรเลย

เพราะฉะนั้นคนที่ตอบล่าสุดนี้ก็คือคุณป๊อปนะคะ
หลังจากเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วชาวเน็ตก็นี่แหละค่ะ
อ่านทุกอย่างแล้วติดแฮชแท็กแล้ว อืม
ผมว่าเหตุการณ์นี้มันเจ็บทุกคน
ไม่มีใครไม่เจ็บเลยทั้งสามคนเลยอะ
แสดงความคิดเห็นกันเต็มไปหมดเลยในทวิตเตอร์

จริงนะคือแม้ว่าคุณป๊อปจะเป็นคนสาธารณะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะ
ถ้าเกิดว่าเขาออกมายอมรับแล้วแบบแมนแบบนี้ก็น่าจะเคลียร์

อันนี้เราก็ไม่ทราบได้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้